เป็นคดีสลดที่ตราดครับคือมีชาวบ้านเขาเห็นว่ากระบะคันนี้โอ้โหสายมาเลยนะ
สายมาเป็นงูสุดท้ายไปชนท้ายมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตสองศพครับ
แล้วก็มีการโทรไปแจ้งให้ภรรยาเนี่ยพาไอ้คนขับกระบะมามอบตัวเถอะ
นี่คือภาพตอนที่กู้ภัยกำลังปั๊มหัวใจช่วยชีวิตคนเจ็บครับที่ขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วโดนกระบะที่ขับสายเป็นงูชนท้ายเข้าไปตอนแรกยังเจ็บสาหัสอยู่
กู้ภัยอีกทีมไปเจอร่างผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุในป่าย่าครับ
ซึ่งชายคนนั้นที่เสียชีวิตก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซคันเดียวกับคนเจ็บนี่แหละฮะ
เป็นกระบะที่ชนท้ายมอเตอร์ไซค์บนถนนพื้นที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับ
ในที่เกิดเหตุเจอมอเตอร์ไซค์ซูโมเอ็กซ์สีดำทะเบียนห้าแปดสี่เจ็ดตราด
ด้านหน้าเนี่ยโอ้โหยุบทั้งคันตกอยู่ข้างป่าริมถนนเลย
ไปสี่สิบเมตรไปเจอกระบะโตโยต้าสีบรอนเงินด้านหน้าก็พังยู่แบบนี้โอ้โหคุณผู้ชม
วันนี้ล้อหลุดเลยมั้งเนี่ย กระจกหน้าแตกครับ โอ้โห
เสาหลักกิโลก็โดนชนหลุดออกมาเลย แต่ คนขับอยู่ไหนคนขับอยู่ไหนไม่เจอครับ
เจ้าหน้าที่ต้องเดินเข้าไปในป่าย่าข้างทางจนไปเจอคนเจ็บ
ชื่อว่านายชนวีอายุ ยี่สิบสี่ ปี กู้ภัยก็พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนำส่งโรงพยาบาล ครับ
แต่เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ จากนั้นพอเดินถัดไปเข้าไปในป่าย่าไปเจอ
ทราบว่าผู้ตายทั้งสองคนเป็นคนงานก่อสร้างในพื้นที่ครับ
ก่อนเกิดเหตุมีพยานเห็นคนขับกระบะเนี่ยนะที่ขับสายไปสายมาเหมือนคนเมาอะ
ที่ผู้ตายขี่ซ้อนกันมา
ทำให้รถกระบะและมอเตอร์ไซค์ตกข้างทางลงมาแบบนี้ครับ

นายจ้างของผู้ตายเดินทางมาที่เกิดเหตุ

คนที่ขับกระบะไปชนเนี่ยเมา

แล้วมีคนมารับตัวพาออกไปด้วยนะ
ต่อมาตำรวจสพบไร่ทราบตัวคนที่ขับกระบะ

ก็เลยโทรติดต่อเมียกุ้งครับให้พากุ้งมา
มอบตัวที่โรงพักเถอะหนีไม่รอดหรอก
แล้วก็วัดปริมาณแอลกอฮอล์นี่จังหวะนี้เลยคุณผู้ชมฮะ ครับ

กุ้งเปล่านะกุ้งเปล่านะปื๊ดเข้าไป

แล้วตอนที่เป่าอยู่ก็มีผู้หญิงกับเด็กนั่งอยู่ข้างคาดว่าเป็นเมียกับลูกครับ
ตอนเป่าเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นปริมาณแอลกอฮอล์
แต่รายงานข่าวว่า สองร้อยแปดสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะ

ก็เลยตั้งข้อหาเมาสุราขณะขับรถ
และทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายถึงแก่ความตายครับ